คนรักสุนัขฟังข่าวนี้มาวางยาเบื่อ
วางยาเบื่อสุนัขจรที่ตายแล้วนับได้เนี่ยแปดตัวนะ
และอาการร่อแร่ร่อแร่ยังมีอีกค่ะคุณ
สลดมากเขาบอกว่าที่รอความตายอยู่

ใช่ค่ะแล้วเรื่องนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลนครอุบลราชธานี
ได้รับการร้องขอจากทางแม่บ้าน
โครงการเคหะชุมชนสองอุบลราชธานีคือนางสาวสิริวัล
บอกว่าให้มาตรวจสอบดูหน่อยเถอะมาเก็บซากไปด้วยได้ไหม
เนี่ยหมามันโดนวางยานอนตายอยู่ใต้ตึกหกของโครงการเนี่ย

ตรงคานตึกมันมีช่องว่างนิดเดียวคุณไม่ถึงฟุตไม่ถึงไม้บรรทัศน์นะคะ
แล้วตอนนี้หมามาโดนวางยาบางตัวมันก็อืดแล้ว

คือบางตัวมันหลบไปซ่อนอยู่ใต้ตึกซอกตึกนะ
ใช่แล้วพอยามันออกฤทธิไงมันก็ตายอยู่ใต้ซอกตึกแบบนั้น
คุณผู้ชมคิดดูเจอหมาตายสองวันต่อเนื่องเลยนะ

มีหมาจรนอนตายอยู่ห้าตัว
ตัวเธอกับรอปภเก็บซากห้าตัวนี้ไปฝังแล้วนะ
วันถัดมา ยี่สิบสอง เจออีกหมาตายอยู่ตรงลานจอดรถตัวนึง

เป็นวันที่ยี่สิบสองที่เจอสามตัว
ฝังไปแล้วห้าเจอใหม่อีกสาม

ยังมีอีกหลายตัวที่ใช้คำว่าอาการแบบร่อแร่

โอ้โหน่าจะโดนวางยาอีกประมาณห้าหกตัวค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครใครมันช่างใจร้าย

คือที่ผ่านมาเนี่ยนะเจ้าหมาจรพวกนี้

มันตะกุยตะกายขึ้นไปนอนบ้างนั่งบ้างเลยนะ

เออไม่พอใจแล้วถ้าเกิดเป็นเบาะมอเตอร์ไซค์

ทีนี้ค่ะแหมการทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการจงใจฆ่าเลยใช่ไหม
แต่เขาบอกว่าหมาจรพวกนี้ลูกบ้าน

มันก็จับมือใครดมไม่ได้ไงว่าสรุปคนทำคือใคร
เพราะว่ามีทั้งลูกบ้านที่รักมันลูกบ้านที่ไม่ชอบมันด้วยนะ

ทำลายข้าวของแบบรถลูกบ้านก็มีคดรถอะไรประมาณนี้ค่ะ น่าจะมีคนเกลียดบ้าง
รักบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไร

ที่หนูมาอยู่สองปีนี้หนูไม่เคยเจอ
ค่ะ เพิ่งมาเจอวันนี้กับเมื่อวานเนี่ย

คุณผู้ชมอย่างที่บอกไงว่าน่าจะมีอีกห้าหกตัวที่อาการแบบร่อแร่ร่อแร่นะคะ
โดยเฉพาะตัวที่อยู่ซอกตึกมันตรวจไม่ได้ว่ามันตายหรือยัง
ซอกตึกในสองตัวนะคุณล่าสุดนี้เห็นว่าสองตัวน่ะตายแล้วนะ
ทางด้านคุณหมอค่ะสัตวแพทย์วราพรเนี่ยนะคะบอกว่าพอตรวจสอบปั๊บ
มีหมาที่ยังป่วยซึมอยู่สี่ตัวเจ้าหน้าที่ก็ต้องจับไปไปตรวจโรคพิษสุนัขบ้าก่อน
อีกสองตัวสรุปว่ามันตายนะตายอยู่ใต้ตึกเอาออกมาไม่ได้
ทีนี้ทำไงอะพ่นยาฆ่าเชื้อไปค่ะชุดแรกที่ตายเนี่ยหมอบอกว่าเลือดมันออกปากออกจมูก
อันนี้ใช่ไม่ใช่อาการพิษสุนัขบ้าแล้วแหละแต่คงโดนสารเคมีก็อย่างที่บอกไงวางยาเบื่อ
แต่เอ๊ะตรงนี้เนี่ยเขาไม่มีกล้องวงจรปิดเลยเหรอตรงตึกตรงโครงการเนี่ย
ถ้าเกิดมีอย่างน้อยจะได้เห็นไงพฤติกรรมใคร มันช่างใจร้ายทำกับหมาแบบนี้ค่ะ